อีกหนึ่งเรื่องอันตรายเหมือนกัน อันนี้เขามาออกมาโพสต์เตือนภัย เลยครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่หอพัก
อยู่ดีมีชายเป็นเพื่อนบ้านห้องข้าง

บุกเข้ามาจะทำไม่ดีไม่ร้ายนะคะ
แต่โชคดีที่เธอคนนี้ประคองสติไว้ได้
สามารถเอาตัวรอดจากการลักลอบในครั้งนี้ได้สำเร็จนะคะ
เคยอยู่ด้วยกันมาแท้เห็นหน้าค่าตากันแท้
อยู่เพื่อนร่วมห้องกันแท้ตึกเดียวกันแท้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นชัดเลยนะคะบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้
กลายเป็นหลักฐานสำคัญค่ะที่ตำรวจจะนำไปใช้เอาผิด
หลังจากสามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ได้บุกเข้าไปในห้องพักของหญิงสาว
หวังจะทำการข่มขืนค่ะ
เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยโดยเหยื่อสาวรายหนึ่ง
ซึ่งได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
เล่าว่าเรื่องนี้เกิดกับตัวเธอเองตอนตีห้าของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ขณะนอนหลับอยู่ในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยรามคำแหง เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ
คนร้ายเนี่ยเขาปีนระเบียงห้องข้างเข้ามา
ขณะนั้นรู้สึกว่าเหมือนมีคนมานอนทับ
ก็เลยตื่นขึ้นมาเจอคนร้ายวัยรุ่น
พยายามค่ะที่จะทำไม่ดีไม่ร้าย
แต่เธอสติดีมาก คือหลับอยู่จินตนาการเหมือนกันนะ
อยู่ดีมีคนมาอยู่บนเราแล้วนะคะ
เธอเนี่ยวิงวอนพูดไปว่าอย่าทำ

อุบายว่าสามีของเธอกำลังกลับมาที่ห้อง

คนร้ายก็เลยตกใจค่ะรีบหนีออกไป
ซึ่งตอนนั้นเธอจับได้ว่าคนร้ายพูดสำเนียงภาษาใต้
แล้วก็จำได้คลับคล้ายคลับคลา

กระทั่งคนร้ายมาถูกจับกลุ่มได้ในภายหลังนะคะ

แล้วก็เครียดกับการหาที่อยู่ใหม่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว
อยากจะฝากเรื่องราวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
เตือนสติทุกคนให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ
ด้านร้อยตำรวจเอกพิเชษแสงหาชัย
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาล

ตามคำที่บอกเล่าของหญิงสาวค่ะ

ชายวัยรุ่นบุกเข้าไปในห้องพักของหญิงสาว
อยู่ห้องใกล้เคียงจึงได้เดินทางไปตรวจสอบ
ซึ่งจากการตรวจค้นในห้องพักของชายวัยรุ่นเนี่ย
พบใบกระท่อมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ใบ

ก็เลยให้ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
แจ้งข้อหาบุกรุกในยามวิการ
แล้วก็พยายามข่มขืนกับคนร้ายรายนี้นะคะ
เมื่อสักครู่อ่านข้อความที่ผู้เสียหายเขาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เขาไหวพลิบแล้วก็สติดีมากจริงนะ
เขาบอกว่าตอนที่หลอกผู้ต้องหาใช่ไหมคะว่า

แล้วก็ทำทีเป็นกดมือถือไม่ให้เขาเห็น
เหมือนให้แสงสว่างที่หน้าจอมือถือมันวาบขึ้นมา

ผู้ต้องหาก็เลยลนลานบอกเดี๋ยวผมขอใส่กางเกงก่อน

สติดี สติสำคัญจสติ
จริงคือเข้าใจแหละว่าตกใจเป็นใครก็ต้องตกใจ
แต่ว่าตกใจได้แต่ครองสติให้ได้เร็วที่สุด
เพื่อที่จะคิดหาทางแก้ไขปัญหา

เป็นคนรู้จักกันเพื่อนข้างห้องกันนะฮะอยู่อาคารเดียวกัน